กรมควบคุมโรคออกมาพยากรโรคแล้วก็ภัยสุขภาพประจำสัปดาห์หน้า
บอกว่าจะมีการเป็นป่วยเป็นโรคมือเท้าปากเพิ่มมากขึ้นครับ
เนื่องจากว่า แปด เดือนที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สี่ คนครับ
นายแพทย์อำนวยการจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าสถานการณ์โรคมือเท้าปากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
พบผู้ป่วยทั่วประเทศ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน
เสียชีวิตไปแล้ว สี่ คนนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ปฐุมธานีฉะเชิงเทราแล้วก็แพร่
ขณะที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานพบผู้ป่วยในเด็กชั้นอนุบาลหลายแห่ง
ซึ่งช่วงนี้ก็พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมา
โดยการพยากรโรคและภัยสุขภาพประจำสัปดาห์นี้คาดว่าจะมีผู้ป่วยโรคมือเท้าปากมากขึ้น
ส่วนพื้นที่ที่ควรติดตามเฝ้าระวังได้แก่จังหวัดทางภาคเหนือเช่นเชียงใหม่แพร่
โรคนี้พบได้ตลอดทั้งปีนะครับแต่ว่าจะมักจะพบในผู้ป่วยในช่วงของฤดูฝน
โดยเฉพาะในสถานรับเลี้ยงเด็กศูนย์เด็กเล็กแล้วก็โรงเรียนอนุบาล
เพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเด็กเล็กนะครับ
ดังนั้นสถานศึกษาควรจะเฝ้าระวังป้องกันโรคที่สำคัญต้องมีการคัดกรองเด็กอย่างต่อเนื่องทุกวัน
และขอแนะนำให้ผู้ปกครองดูแลและก็สังเกตอาการของบุตรหลานอย่างใกล้ชิด
หากพบว่ามีอาการเป็นไข้ร่วมกันกับแผลในปากแล้วก็ตุ่มที่มือที่เท้า
ควรให้หยุดเรียนก่อนครับแล้วก็ไม่ควรจะไปคลุกคีกับบุคคลอื่นทั้งในครอบครัวหรือว่าในชุมชน
หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลโทรสายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่